คุณผู้ชมครับตั้งแต่เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาของคืนนี้ครับ
โดยรอบพื้นที่ของพระบรมมหาราชวัง

ปิดถนนเส้นชั้นในทั้งหมด สิบแปด เส้นทางครับ
เพื่อทำการซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในงานพระราชวิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล
ดุลยเดชบรมนาศบอพิษที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
แม้จะมีการปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล

ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ
แต่ว่าสำหรับประชาชนที่จะเดินทางไปในพื้นที่ชั้นใน
รอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงก็ต้องเตรียมพร้อมกันด้วยนะครับ
โดยคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ได้แจ้งปิดการจราจรถนนชั้นใน สิบแปด เส้นทาง
เพื่อซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในวันพรุ่งนี้

ประกอบไปด้วยถนนพระอาทิตย์

ถนนมหาราชข้างวัดพระมหาธาตุ
ถนนมหาราชข้างพระบรมมหาราชวัง

ถนนหน้าพระรานและถนนพระยาเพชรครับ
โดยจะทำการปิดตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่า สี่ทุ่มของคืนนี้
ไปจนถึงเสร็จสิ้นการซ้อมริ้วขบวนครับ